ตอนนี้นะคะในชุมชนต่างในต่างจังหวัด
จะเห็นรถเลขขายของ
แต่เป็นรถที่เป็นรถลักษณะสีเขียว
เขาจัดรถขายของตามหมู่บ้านขึ้นมา
ทำให้ร้านขายของชำในหมู่บ้านต่างบอก
แล้วฉันจะขายได้เหรอแบบนี้เข้ามาถึงพื้นที่เลย
ร้านขายของชำของชุมชนเขาก็โวยมาเลย
บอกแค่นี้ร้านโชว์หวยก็จะขายของไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
นายกรัฐมนตรีก็เลยสั่งให้กระทรวงพาณิชย
เข้าไปตรวจสอบตรวจสอบเรื่องนี้ให้หน่อยนะคะ
และในการแถลงข่าวการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้
นายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องนี้ก็คือ
ได้จัดสินค้าใส่รถกระบะเร่ขายตามหมู่บ้านต่าง
นายกรัฐมนตรีบอกกังวลว่าจะส่งผลกระทบ
กับรถสินค้าขายปลีกที่มีอยู่เดิมและร้านโชว์หวยต่าง
ดังนั้นจึงมอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ไปตรวจสอบว่า
เรื่องนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าค่ะ

อันนี้มันขัดแย้งอะไรหรือเปล่าล่ะต้องไปดูตรงนี้นะ
ที่ผ่านมาไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ดูทุกภาคส่วน

แล้ววันนี้พอให้ให้คนที่ทำผิดกลับมาทำถูก
ผมก็โดนคนเหล่านั้นมาเล่นงานรัฐบาลเนี่ย
ว่าไปเขาเรียกอะไรทำให้เสียรายได้

นะฮะจากเรื่องของรถเร่ขาย
ก็เลยบอกโอ้โดนเรื่องอื่นไปด้วย
เรื่องเล็กน้อยต่างนานา
รัฐบาลคิดกันทุกวันนะฮะแก้กันทุกวันนะฮะ
ค่ะนายบุญยฤทธิกรยานมิตรอธิบดีกรมการค้า

เป็นเพียงแนวคิดทดลองนำร่องของบิ๊กซี
ในการประกอบธุรกิจรูปแบบใหม่
และยังไม่ได้วางแผนทำแบบจริงจังนะคะ

ซึ่งทดลองวิ่งมาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
กรมการค้าภายในจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
เป็นการดูแลระบบค้าปลีกให้เกิดความเป็นธรรมทั้งรายเล็กและรายใหญ่
และการกำกับดูแลผู้ประกอบการจะต้องเป็นไปตามกฎกติกาของกฎหมายสองฉบับด้วยกัน
ฉบับแรกคือพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
ฉบับที่สองคือพรบการแข่งขันทางการค้าค่ะ
กลัวว่ารถเลขขายตามชุมชนเดี๋ยวเขาขายไม่ออกนะ
ก็เห็นใจร้านค้าในชุมชนนะครับ

มีมีนี่หลังที่ทำงานเรายังมีเลย